พูดถึงสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้แล้วเราเองก็อยากจะหาแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือเพื่อที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับน้ำท่วมนะคะคุณผู้ชม
ติดตามได้เลยกับชิสามาแชร์
แนะนำแอปพลิเคชันเหล่านี้เอาไว้ค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะได้ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตามข้อมูลเหตุการณ์ต่างๆเกี่ยวกับภัยพิบัตินะคะ
เป็นของสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนนะคะ โดยใช้ข้อมูลจากโครงการคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติ ซึ่งเป็นความร่วมมือของ สามสิบเจ็ด หน่วยงาน
นี้เปิดเข้าไปแล้วเนี่ยคุณก็จะทราบถึงปริมาณฝนระดับน้ำระดับน้ำในเขื่อนของพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศแบบนี้เลยนะคะ
ภายในแอปนี้ก็จะมีข้อมูลของข่าวสารการแจ้งเตือนภัยพิบัติต่างๆแล้วก็ยังมีช่องทางให้เราได้แจ้งภัยด้วยค่ะ
ใช้น้ำรวมถึงระดับน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยนะ แล้วก็ยังมีการแจ้งเตือนภัยเห็นไหมว่าพื้นที่ไหนต้องอพยพแล้วบ้างปริมาณน้ำเป็นยังไง แล้วมีช่องทางให้เราแจ้งข้อมูลข่าวสารเพื่อการเตือนภัยด้วยเนี่ยค่ะก็เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ง่ายค่ะอีกหนึ่งแอปพลิเคชันตรวจสอบกันได้ทุกวันเลยก็คือ ที เอ็ม ดี Smart SIM นี่ไง เออ ครับ ค่ะเป็น
เป็นแอปพลิเคชันของสภากาชาดไทยนะคะที่เขาได้ประสานข้อมูลกับทั้ง สิบเก้า หน่วยงาน ในการเตือนภัยแจ้งเตือนเหตุการณ์ต่างๆ อืม
ขอรับความช่วยเหลือถ้าเป็นประชาชนทั่วไปอย่างเราเนี่ย
ก็สามารถแจ้งเตือนภัยได้ว่าตรงนี้อาจจะเกิดน้ำท่วม
อาจจะเกิดภัยพิบัติอะไรต่างขึ้นมา

และร้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าหากเป็นการขอความช่วยเหลือด้าน
ชุดทานน้ำใจผู้สูงวัยที่ติดบ้าน
หรือว่าชุดทำน้ำใจของผู้กักกันตัวเองจากโควิดเนี่ยนะคะ
ก็แจ้งอสมหรือหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่
เขาก็จะใช้แอปพลิเคชันนี่แหละในการประสานงานต่อไปได้

ในการเข้าถึงข้อมูล
คุณผู้ชมลองเลือกดูค่ะแอปพลิเคชันไหนที่สะดวกนะคะ
ก็ดาวน์โหลดเอาไว้เพื่อติดตามสถานการณ์ข้อมูลนี้